ต่อกันที่ดาราสายมูอีกหนึ่งคนค่ะคุณผู้ชมค่ะพี่แคนดี้รากแก่น
พี่แคนดี้เนี่ยถือว่าเป็นดาราสายมูตัวแม่นะและสิ่งที่พี่แคนดี้เคารพนับถือศรัทธามากที่สุดก็คือ
องค์ปู่พญานาคค่ะคุณผู้ชมค่ะศรัทธาถึงขั้นที่ว่าเป็นสะพานบุญเลยละกัน
สร้างองค์ปู่พญานาคกันเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะคือไม่ว่าใครจะทำพิธีบวงสวงหรือว่าทำบุญที่ไหนเมื่อไหร่ยังไงเนี่ย
แคนดี้เนี่ยนะมักจะเดินทางไปร่วมทำบุญด้วยทุกครั้งเลยจะเป็นการรำถวายบ้างล่ะ
ตั้งโต๊ะบูชาถวายของบ้างล่ะนี่จะไม่ให้พี่แคนดี้เขาศรัทธาได้ยังไง
เห็นไหมหลังมาเนี้ยธุรกิจกระเป๋ามูของพี่แคนดี้เนี่ย ปังหนักมากขายดิบขายดีนะคะ ปังเลย
มีทั้งลูกค้ามีทั้ง เอฟ ซี ไม่หวั่นไม่ไหวและล่าสุดนะคะพี่แคนดี้บอกกับพลอยนี่แหละก็ไปสัมภาษณ์พี่แคนดี้มา
วัดป่าศรีสมบูรณ์ภูดินจังหวัดศรีสะเกดคุณผู้ชมเนี่ยค่ะ
คือเป็นสะพานที่มีความหมายกับพี่แคนดี้แล้วก็คุณแม่บานเย็นรากแก่นมากนะ
เพราะว่าเป็นสะพานที่เชื่อมต่อไปยังองค์พระพุทธรูป
ที่คุณตาของพี่แคนดี้เนี่ยเป็นคนปั้นกับมือโอ้โห
คุณตาพี่แคนดี้เนี่ยปั้นกับมือจริงค่ะ
เป็นสะพานพญานาคที่จากบ่อน้ำเนี่ยสร้างขึ้นไปนะครับ
เป็นทางเดินเพื่อให้ให้ทุกคนเดินขึ้นไปได้เนี่ย
เชื่อมต่อไปจนถึงองค์พระพุทธรูปที่คุณตาซึ่งเป็นคุณพ่อของคุณแม่บรรเย็นรากแก่น

เคนนี่เคยนิมิตฝันนะคะบอกว่ามีผู้ชายร่างใหญ่ชุดขาว
เอาแผ่นทองบวกเงินสิบบาทเนี่ยเอามาให้แคนดี้เนี่ย
แล้วก็ไปให้ลงไปที่แม่น้ำเพื่อที่จะไปต่อบุญให้กับคุณแม่บรรเย็นรัฐ

ไปมาก็เลยได้มีโอกาสสร้างสะพานพญานาค
องค์ของคุณแม่คือองค์พญานาคศรีรุ้งนะคะ
องค์ของเคนนี่คือพญาปู่มุจรินสีเขียวนะคะสร้างคู่กันขึ้นมาเลย
ความคาดหวังของเราก็คืออยากจะบูรณะเรื่องของพระพุทธศาสนา
ชา เนาะทำเชื่อมโยงกันไปเลย ใช่ค่ะพี่แคนดี้ก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยองค์พญานาคเนี่ยเขามีสี่แบบตอนนี้ก็รออีกสองแบบใกล้จะแล้วเสร็จแล้วนะแต่ว่าสองแบบนี้คือเสร็จแล้วเรียบร้อย นะคะเป็นเรื่องของความเชื่อคุณ